เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา วิถีชีวิตไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร ตื่นตาเปิดใจ
เราออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีครับผมคุยวัชรกฤษภุกพบสุขครับ
สวัสดีครับผมขุยวัชนากฤษทุกพบสุขครับ
เขาบอกกันว่าไปทะเลแล้วดีต่อใจ เพราะไปทีไรก็ได้ยินแต่เสียง สู้ สู้
วันนี้ผมต้องการหาสถานที่ไปชาร์จแบตให้กับชีวิตของตัวเอง
ซึ่งโจทย์ของผมในทริปนี้คืออยากไปเจอทะเลสวยน้ำใสหาดทรายขาว
การเดินทางไม่ยาว เพราะมีวันหยุดแค่ สองถึงสาม วัน
ตอนนี้ผมก็พบว่าตัวเองได้มาอยู่ในจังหวัดระยองแล้วครับ
ผมได้มีโอกาสมาเยือนเมืองระยองนะครับและได้แวะมาที่อำเภอแกลงครับ
ซึ่งที่นี่เป็นบ้านเกิดของสุดยอดตำนานกวีไทยท่านสุนทรผู้นั่นเองนะครับ
สุนทรผู้ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกในด้านวรรณกรรมเลยนะฮะ
ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก
และสำหรับพวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ผลงานวรรณกรรมสุดกินใจแล้วก็ประทับใจงดงามมากของท่านนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิราชภูเขาทองหรือว่าพระอภัยมณีครับ
และในเมื่อเรามีโอกาสดีขนาดนี้นะครับมาถึงบ้านเกิดของท่านแล้วเนี่ย
เขาว่ากันว่าที่นี่ครับมีหลายสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจจริง
ในการสร้างสรรค์วรรณกรรมสุดยิ่งใหญ่อย่างพระอภัยมณีครับ
เราต้องไปตามรอยกันแล้วฮะตามผมมาเลยครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่บ้านเพกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วข้ามฟากไปที่เกาะเสม็ดกันนะครับแต่ว่าตั๋วนี่มีแบบไหนบ้างครับ มีเป็นตั๋วเรือช้ากับเรือเร็วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเรือช้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เรือเร็วสามร้อยห้าสิบบาท เรือช้าใช้เวลา สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีแต่ถ้าเป็นเรือเร็วใช้เวลา อ่าถ้าเรือเร็ว สิบถึงสิบห้า ใครรีบก็ไปเรือเร็วได้นะครับใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ
นี่ครับมีทั้งท่าเรือช้าแล้วก็ท่าเรือเร็วนะครับส่วนพวกเราจะไปท่าเรือช้าหนึ่งร้อยเมตรจากตรงนี้ตามผมมาครับ
ถึงแล้วครับเกาะเสม็ดนะฮะและนี่ครับผีเสื้อสมุทรนะฮะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับมารอพระอภัยมณีอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะ

ก็ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะเป็น location ที่ดี
เราเข้ามาในนี้แล้วนะฮะนี่เจอเจ้าหน้าที่นะครับ
กำลังอธิบายนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปขอความรู้จากเขากันดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรเหรอครับ?

ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะมาในนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมามีจุดไหนที่แนะนำไหมครับว่าควรจะไปบ้าง
อืมถ้าเป็นจุดไฮไลท์ต้องบอกว่าเสม็ดอะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
ในแต่ละหาดเขาก็จะมีจุดเด่นของเขามันก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวในทุกรูปแบบ
แต่ว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวซึ่งมันตั้งอยู่ที่หาดสายแก้ว
ก่อนอื่นน้องก็ควรที่จะไปหาดสายแก้วก่อน
เป็นหาดที่มีนักท่องเที่ยวปริมาณมากที่สุดในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
น้องจะเห็นว่าชายหาดเนี่ยเขาจะขาวขาวกว่าปกติกว่าหาดอื่นบนเกาะ
เพราะว่าทรายของหาดทรายแก้วเนี่ยเป็นทรายที่มาจากแร่คลอสซึ่งแร่คลอสเนี่ยจะเป็นแร่ที่มีความโปร่งแสง
เวลามันกระทบกับแสงแดดมันก็จะระยิบระยับ แล้วเวลาช่วงหน้าหนาวอย่างนี้อย่างที่น้องมาเนี่ย
ครับ อ่าน้ำทะเลมันจะค่อนข้างนิ่งแล้วมันก็จะขึ้นจะไม่ซัดไม่แรงค่ะ

ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกในจุดเดียวกันก็คืออ่าวปากการังด้านนี้
ปาการังอยู่ตรงทางด้านใต้ทางนี้ใช่ไหมฮะ ด้านสุดท้ายของเกาะเลย
ติดทะเลสองด้านเลยใช่ติดติดทะเลสองด้านค่ะ
นักท่องเที่ยวดูได้ทั้งขึ้นทั้งตกเลยถ้าตกนอกจากปะการังแล้วไปดูที่อ่าวพร้าวได้
ใช่ค่ะเพราะอ่าวพร้าวเป็นอ่าวเป็นชายหาดทางด้านทิศตะวันตกอ่าวเดียวของเกาะ ค่ะ ครับผม
ถ้าอยู่สายแก้วแล้วจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ที่ไหนไปที่อ่าวลูกโยนได้ค่ะ
อ่าวลูกโยนเนี่ยจะไม่มีกิจการของเอกชนเลยค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของอุทยานทั้งหมด
แต่ถ้าถามว่าหาดไหนอุดมสมบูรณ์ที่สุดในพื้นที่อุทยานแห่งชาติต้องบอกว่าที่อ่าวหวาย
เป็นอ่าวที่ได้รับโหวตจากนักท่องเที่ยวว่าเป็นอ่าวที่สวยที่สุดในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรค่อนข้างดี ครับ มีอ่าป่าชายหาดที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
ก็จะเห็นต้นเทียนทะเลเป็นแถวริมทะเล ครับ ค่ะ แล้วก็ชายหาดก็จะสะอาดน้ำทะเลก็น่าเล่นตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ลักษณะของเกาะเสม็ดนะครับรูปร่างเขาเหมือนเป็นแท่งอย่างนี้เนาะ คล้ายๆแผนที่ประเท
มาที่เกาะเสม็ดเนี่ยตั้งแต่เข้ามาแล้วผมเห็นคำว่าเกาะแก้วพิสดารเกี่ยวข้องกับเกาะเสม็ดยังไงครับ
ก็คือเนื่องจากว่าจริงแล้วคำว่าเกาะเสม็ดเนี่ยมันมาจากชื่อต้นไม้นะ
คือเป็นต้นเสม็ดเนี่ยจะเนี่ยต้นเนี้ยต้นที่อยู่ข้างหลังน้องเนี่ยค่ะ
นี่คือต้นเสม็ดคือสมัยก่อนเกาะเสม็ดต้นเสม็ดมันเยอะมาก
แต่ในเรื่องของเกาะแก้วพิษดารคือเนื่องจากว่าเขาเชื่อว่าท่านสุนทรผู้เนี่ยค่ะ
แต่งวรรณกรรมเรื่องพระแพรมณีจากการที่เห็นเกาะเสม็ดคือล่องท่านล่องเรือค่ะ
หน้าน้ำของอุทยานร่องเนี้ยค่ะแล้วเห็นปลาพยูนมาเล่นน้ำใกล้ใกล้เรือ
ด้วยความที่เป็นกวีก็คือร่องเรือจะไปไหน
จะไปบ้านพ่อบ้านพ่อคืออยู่ด้านโน้นนะคะบ้านกล่ำอำเภอแกลง
แล้วทีนี้ท่านเห็นปลาพยูนก็เขียนเป็นวรรณกรรมก็คือจินตนาการว่าปลาพยูนเนี่ยคือนางเงือกในวรรณกรรม
แล้วก็เห็นเกาะเสม็ดฝั่งหาดทรายแก้วค่ะ ก็จินตนาการว่าที่นี่แหละคือเกาะแก้วพิสดารในวรรณกรรมของท่าน
แล้วก็หมู่เกาะต่างในพื้นที่อุทยานแห่งชาติก็เกี่ยวเนื่องกับวรรณกรรมของท่านหมดเลยค่ะ ว้าว
นี่คือจุดกำเนิดของวรรณกรรมพระอภัยมณีนะครับ
ตอนนี้นะคะอย่างเกาะเสม็ดเนี่ยจริงแล้วในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุกที่
ก็ได้รับความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ส่วนใครที่กำลังจะเข้ามาแล้วยังไม่มีข้อมูลอะไรเงี้ย
ก็อยากให้เตรียมถุงผ้าเตรียมอะไรอย่างเงี้ยมาใช้บนเกาะเสม็ดค่ะ
ขอบคุณพี่แป้งมากนะครับที่มาให้ความรู้กับผมครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจุดที่เป็นหาดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเกาะเสม็ดนะฮะ
โดยเอกลักษณ์ดังที่เห็นนี่ครับทรายของเขานะครับจะเป็นสีขาวสวยมากๆเนียนนุ่มเหมือนกับแป้งเลยนะฮะเหมือนกับทะเลทางแถบอันดามันนะครับ
เหตุผลที่ทรายมีสีขาวสวยมากๆแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีส่วนผสมของแร่ควอตซ์นั่นเองนะฮะทำให้เป็นประกายเวลาที่มีแสงแดดส่องลงมา
และอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าคุณมาในหน้าหนาวนะครับน้ำก็จะใสกว่าปกติเพราะว่าน้ำจะนิ่งกว่าแล้วก็ต่างกับหน้าฝน
ที่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยฝนก็จะชะเอาหน้าดินจากด้านบนนะครับลงมารวมกับบริเวณนี้
ทำให้มีสีของดินที่เข้มกว่าเพราะฉะนั้นหน้าหนาวเนี่ยเป็นฤดูการที่แนะนำให้คุณลองมาให้ได้นะครับ

เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับนางเงือกมาอยู่ที่หาดทรายแก้วนี่เองฮะ
และดูดูดูนี่มีสุดสาครด้วยครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อ่าวหวายนะฮะที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ของเกาะเสม็ดไปแล้ว บอกว่าที่นี่คือจุดที่ได้รับการโหวตว่าสวยที่สุดในเกาะเสม็ดครับ
และพอมายืนตรงนี้ก็สวยจริง ๆ ด้วยนะฮะ ดูสิครับไม่ว่าจะเป็นทรายสีขาวนะฮะ น้ำทะเลแล้วก็นี่ครับ ธรรมชาติที่ยังสวยงามอยู่มากๆนะฮะ บริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ทรัพยากรธรรมชาติยังสวยงามที่สุดของเกาะเสม็ดนะครับ
ที่สร้างบริเวณนี้เนี่ยก็สร้างโดยการที่คำนึงถึงธรรมชาติด้วยไม่มารบกวนธรรมชาติบริเวณนี้นะครับรวมถึงเราจะได้เห็นต้นเทียนทะเล ซึ่งเป็นต้นไม้ที่จะขึ้นเฉพาะบริเวณชายหาดทะเลแบบนี้เท่านั้นนะครับเป็นป่าชายหาดที่ยังสมบูรณ์ที่สุดของเกาะเสม็ดเลยนะครับ

เจาะลึกอาชีพแปลกนักแสดงโชว์ควงกระบองไฟพบกันช่วงหน้าครับ
เจาะลึกอาชีพแปลก นักแสดงโชว์ควงกระบองไฟ พบกันช่วงหน้าครับ